นนไข่เจียวด้วยเขาเรียกงั้นอะ เขามีถนนไข่เจียวอยู่ที่ราชบุรี แล้วเขาจัด สงกรานต์ เออจะได้กินคู่กัน เออก็เขาก็จัดของเขา แบบนี้แล้วไฮไลท์ก็คือการแข่งเจียวกินไวเขามีถนนข้าวเหนียวข้าวสารพอมีข้าวสารปั๊บก็ ต้องมีไข่เจียว เออ เออ เอา เอาจะเอาคู่กันก็ว่ากันไปละ โอ้โห
แหละก็คือการแข่งกินข้าวไข่
เจียวแต่ละทีมเนี่ยต้องมีผู้เข้าแข่งขันไม่เกินห้า

จะได้รับไข่ไก่ยี่สิบฟอง
ข้าวสวยหุงสุกสองกิโลค่ะคุณ
ทุกทีมจะต้องนำไข่ไก่ไปทอด
คือเอาไปเจียวก่อนต้องทำเองด้วยนะ
เสร็จแล้วก็เอาไปกินกับข้าวให้หมดภายในเวลาสิบนาที

ทีมไหนกินได้เร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะคะ
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็มีพนักงานของเทศบาลเมืองราชบุรีมาร่วมแข่งขันทั้งหมด ห้า ทีม
แล้วคุณดูค่ะแต่ระหว่างกันแต่ละช่วงเวลาในการแข่งขันนะ
โอ้โหส่งเสียงเชียร์กันสนุกสนาน
คือผมบอกตรงนะข้าวไข่เจียวมันอร่อย
แต่ถ้าไม่ใส่ซอสอะไรเลย
คำสองคำแรกก็เริ่มเลี่ยนแล้วนะ คุณชนะไข่เจียวอะถ้าอร่อยอะมันก็ต้องใส่เครื่องปรุงใส่ทรง
โอ้แล้วดูโอ้โหอร่อยติดมือเลย เออเนี่ยค่ะกินกันสนุกสนานแบบนี้นะสุดท้าย
ทีมที่ชนะก็คือกองงานสาธารณสุขค่ะ
สามารถกินข้าวไข่เจียวหมดภายในเวลาสิบนาที

นี่เลยค่ะ ข้าวหุงสุกสองกิโลกรัมไข่เจียวยี่สิบฟอง
ใช่แล้วกินกันห้าคนไง

เห็นบอกว่ากองนี้อดงดข้าวมาเป็นอาทิตย์เพื่องานนี้เลยนะ

นานเกินไปค่ะคุณค่ะวันเดียวก็พอค่ะ
ข้าวไข่เจียว แต่งานนี้ผู้ชายน่าจะกินเก่ง
เขาว่ากันว่าชายใดที่โดนไข่เจียว
จะเป็นชายเดียวที่โดนไข่ใจอะไร

ชายใดที่โดนเจียวโดนไข่เจียว

ปูผิดอะ ชายใดที่โดนเจียวจะเป็นชายเดียวที่โดนใจแล้วคุณปูชายใดที่โดนไข่เจียวอะ อ้าวก็เป็นคนเดียวที่โดน